ที่สุราธานีนะคะมีเหตุแจ้งเตือนภัยกันด้วย
เพราะว่ามีโจรคนนึงค่ะต้องบอกว่าโอ้โหไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย
คือในร้านขายของเนี่ยนะคะเขาติดกล้องวงจรปิดที่เห็นเด่นชัดมาก
ตัวนะไม่น้อยเลยนะคะแต่โจรรายนี้เนี่ยค่ะ
ผู้ชายผอมสูง ผิวคล้ำเนี่ยเดินเข้ามาเปิดลิ้นชัก
หยิบกระเป๋าสตางค์ที่ใส่เงินสองหมื่นออกไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านนี้นี่แหละค่ะเป็นร้านขายของชำอยู่ในอำเภอพุนพิน
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายร่างผอมสูงนะคะผิวคล้ำ
เสื้อแขนยาวกางเกงยีนใส่แว่นดำผ้าขาวมาคาดเอว
ตอนแรกเนี่ยทำทีเข้ามาเป็นซื้อของก่อนซื้อนมถั่วเหลืองไปหนึ่งขวด
แล้วก็หลังจากนั้นพอเจ้าของร้านเผลอเนี่ยเดินกลับเข้ามาในร้านแล้วก็ขโมยกระเป๋าสตางค์ไป
เจ้าของร้านนี้คือนางอนัททองพัฒน์เล่าบอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่กับพนักงานอีกคนนึง
คนร้ายพูดภาษาใต้นะคะแต่เธอบอกเธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
มาซื้อนมถั่วเหลืองหนึ่งขวดแล้วก็เอาไปนั่งดื่มที่รถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้หน้าร้าน
จากนั้นตัวเธอเนี่ยเดินออกไปคุยกับลูกค้านอกร้าน จังหวะนั้นแหละค่ะที่คนร้ายเนี่ยเดินกลับเข้ามา
แล้วก็เปิดลิ้นชักหยิบกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินประมาณสองหมื่นบาทแล้วก็เดินไปที่ตู้แช่
หยิบโสมมาอีกขวดหนึ่งเดินออกไปหาเจ้าของร้านที่หน้าร้านเพื่อจ่ายเงิน
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปเลย ทีนี้ตอนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวเธอเองก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็กลับเข้ามาทำงานขายของขายของตามปกติ
กระทั่งหกโมงเย็นค่ะตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะเอาเงินเก็บเข้ากระเป๋าเงินเพิ่ม
พอเปิดลิ้นชักดูเท่านั้นแหละถึงได้รู้ว่าอ้าว
กระเป๋าเงินตรงนี้มันหายไปไหนอะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ตัดสินใจดูกล้องวงจรปิดเลยรู้เลยว่าอ้าวนี่โดนขโมยไปแล้ว
จากผู้ชายคนร้ายคนนี้แหละ ด้านนางสาวสุมิตาจันรัตน์
ลูกสะพ้ายของนางอนัทเนี่ยนะคะก็บอกว่า
นี่ขนาดติดกล้องไว้เก้าตัวนะในร้านแล้วติดแบบเห็นเด่นชัดเลย
คนนี้ที่ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์กล้องอะไรเลยเข้ามาขโมยของ
ในร้านได้โจงครึ่มขนาดนี้ก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิด
อันนี้นี่แหละค่ะไปแจ้งความที่โรงพักพุนพินแล้วก็บอกให้
เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยติดตามคนร้ายรายนี้ให้ได้เร็วที่สุดหน่อยเพราะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุกับร้านค้าร้านอื่นๆอีกตำรวจก็
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการสอบสวนนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะ
ออกหมายจับได้แล้วก็น่าจะติดตามตัวได้ให้เร็วที่สุดค่ะ